คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยครับเหตุการณ์นี้

หรือมันอะไรยังไงอะดอมน้ำแข็งช่วยดูด้วยคุณผู้ชมดูด้วยฮะ นี่ค่ะลูกมาด้วย เบาเบาเบาเบาเบาเบาเบาเบา
หนูเบาเบาพอพอ พอพอหนูพอ เห็นไหมเห็นไหมประกันชั้นสองด้วย เออ ไม่มีปัญหาอะไร มีกล้องก็มีครับ ผมขับอะไร ผมมีกล้องครับ
ดูหรือเปล่า มีกล้องดูเลย ชนไหมเมื่อกี้ชนไหม ชนใช่ไหม นั่นแน่ใช่ไหม ไม่ คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไง
น้ำแข็งว่ายังไง คือตั้งแต่ตรงตรงนี้ไหมตรงทางที่จะเลี้ยวเข้าไหม เออ เฮ้ยแต่มันเป็นเส้นทึบนะ ทางเบี่ยงงี้เส้นทึบเปลี่ยนเลนไม่ได้ดิ จริงๆตรงเลนนั้นน่ะก็เลี้ยวเข้าห้างได้เหมือนกันนะอันนี้ตรงหน้าแฟชั่นน้ำแข็งไป
ส่วนตัวผมผมสังเกตจาก เมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงคำลามจากรถรถคันมีกล้องเนี่ย
ผมเดาว่ามีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่เฉยคนเรามันไม่ขับรถแล้วมาเหยียบ
ใส่กันหรอกป่ะ
คุณผู้ชมว่ายังไงแต่ว่ามาดูข้อเท็จจริงจากข่าวนี้ก่อน นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ ค่ะ
บันทึกไว้ได้ครับจะเข้าแฟชั่นไอแลนด์มีคนตั้งข้อสงสัย ย้ำนะว่าคนตั้งข้อสงสัยไม่เกี่ยวกับผมนะ
เขาบอกพฤติกรรมแบบนี้คล้ายจงใจขับเบียดให้ชน
แล้วจะลงมาเรียกร้องค่าเสียหายหรือเปล่า
โดยในคลิปจะเห็นว่าคนที่ขับชนท้ายรถเก๋ง

รถเก๋งคันสีดำก็มาเบียดแทรกด้านหน้านะฮะแต่ก็จะได้ยินคนในรถนะครับ
ที่ขับชนบอกให้คนขับใจเย็นเย็น ใช่ใช่มีลูกมาด้วย
รถมีเด็กนะเรามีเด็กนะแต่สุดท้ายนะฮะรถเก๋งคันสีดำก็เบรก
แล้วก็ชนกันจนได้ มีผู้ชายผู้หญิงเดินปรีลงมาเลยนะครับ ครับ
แล้วก็ถามชนไหมเนี่ยเมื่อกี้ชนไหม นะครับ
ไอ้คนที่มีกล้องก็บอกผมมีกล้องนะมีกล้องก็สนไม่สนเนี่ยเออ
เอาสิครับมันก็เป็นเรื่องเหตุเกิดเนี่ย
ใช่อยู่แถวนั้น อาเพจเฮียขับรถนะครับ
นำมาโพสต์เอาไว้ข้อความบอกว่าอยากเจอมึงจริงๆ
โอ้โหมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นว่าอย่างไรสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับค่ะ